เพราะว่าอดีตแฟนนุ่มหึงโหดครับ
พยายามง้อขอคืนดีอดีตแฟนสาว
แต่อดีตแฟนสาวไม่คืนดีด้วยนะครับ

จึงเอามีดมาดักรอจนกระทั่งอดีตแฟนสาวเลิกงาน
เดินมาที่ลานจอดรถของห้างดัง
ปรากฏว่าอดีตแฟนสาวถูกอดีตแฟนนุ่มแทง
โชคดีมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยชีวิตไว้ได้ทันฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์

เพราะว่าอดีตแฟนนุ่มผู้แทงคนนี้

เหตุการณ์ทั้งช่วงที่มือมีดก่อเหตุ
ในการแทงผู้หญิงนะฮะแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปไว้

ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้นะครับ

ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีหญิงสาวถูกคนร้าย
อาวุธมีดแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง

หลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รุดไปยังที่เกิดเหตุ
พร้อมกับทางแพทย์ฉุกเฉินและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้หญิงก็คือนางสาว
พรทิพย์สวรรค์บันเจิดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกอาวุธมีดแทงตามร่างกายได้รับบาดเจ็บมีเลือดไหล
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ทีมแพทย์
ต้องรีบช่วยกันปฐมพยาบาลห้ามเลือด
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
ขณะเกิดเหตุก็มีพลเมืองดี
ได้เข้าควบคุมตัวชายผู้ก่อเหตุไว้ได้
ทราบว่าเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
อกจากนี้ก็ยังสามารถยึดอาวุธมีดของกลาง

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ

เล่าให้ฟังนะฮะว่านางสาวพรทิพย์ผู้บาดเจ็บเนี่ย
เลิกงานได้เดินออกไปที่ลานจอดรถเพื่อจะกลับที่พักก็พร้อมๆกับพนักงานคนอื่นๆที่เขาเลิกงานกันเหมือนกันนะฮะแต่ระหว่างนั้นชายผู้ก่อเหตุได้มาดักรอ
และเมื่อเห็นนางสาวพรทิพย์ชายผู้ก่อเหตุนั้นพุ่งตรงเข้าไป
ทำร้ายทันทีนะครับเบื้องต้นนะฮะตำรวจทราบว่าชายผู้ก่อเหตุ
เป็นแฟนเก่าของฝ่ายหญิงคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง
หรือว่าทางฝ่ายชายเองนะฮะมาง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยนะครับ
จากนั้นตำรวจได้เข้าควบคุมตัวชายผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งชายผู้ก่อเหตุนั้นก็คือ
นายสิทธิพันธ์บ้านนาจรูนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดลำพูน
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งเช้านี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกนพดลชัยนันตรารองสารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
เจ้าของคดีเปิดเผยครับว่าขณะนี้ได้แจ้งข้อหานายสิทธิพันธ์
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
และในวันนี้นะครับจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
และหากพบว่ามีการวางแผนมาก็จะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนอีกหนึ่งข้อหาก็จะเป็นข้อหานักเลยนะครับ
ส่วนตัวคนเจ็บฝ่ายหญิงตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ค่ะ
คนเคยรักกันนะคะแล้วก็มาทำร้ายร่างกายกัน